ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ก็ยืนยันนะครับว่าประชาชนที่มาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็จะได้รับอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาหารและก็ความปลอดภัยครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าขณะนี้กรุงเทพมหานครได้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้วครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุนะครับว่ากรุงเทพมหานครพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่มาจากทุกจังหวัด
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะนี้ได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจจำนวน หกร้อย คนประจำตามจุดสกัด สิบแปด จุด เพื่อดูแลความปลอดภัยแล้วก็ดูแลการจราจร
รวมถึงได้จัดรถดับเพลิง รถกู้ภัย และรถไฟฟ้าส่องสว่าง ประจำท้องสนามหลวง และบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
นอกจากนี้ได้จัดรถสุขาเคลื่อนที่จำนวน หกสิบห้า คัน จอดบริเวณท้องสนามหลวงฝั่งศาลฎีกา ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
และสนับสนุนรถขยะอีก สิบ คัน เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ และร่วมกับ สามสิบแปด เขต จัดเจ้าหน้าที่เดินเก็บขยะมูลฝอยและกวาดทำความสะอาด
รวมถึงได้จัดทีมแพทย์พยาบาล พร้อมรถพยาบาลฉุกเฉิน ประจำจุดปฐมพยาบาล และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จำนวน
ห้องน้ำห้องซ่วมมีพอเพียงไหม
อาหารการกินมีอย่างไรจะหลับจะนอนกันอย่างไร

ขณะที่บริเวณสนามหลวงด้านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ก็ได้ตั้งเต็นต์อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
ที่ประสงค์จะตั้งโรงทานแจกจ่ายอาหารเครื่องดื่ม
แล้วก็ได้จัดเตรียมที่พักให้กับประชาชน

พร้อมกับตั้งจุดลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครทั้งสองแห่ง

โรงเรียน โรงพยาบาลในสังกัด และส่วนราชการที่ให้บริการประชาชน
ซึ่งยืนยันนะครับว่าประชาชนที่มาร่วมแสดงความอาลัยทุกคน
จะได้รับความสะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ